ตอนนี้เนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนรู้อยู่ว่า

จะบอกว่าคนที่ นี่ภาพขึ้นมาแล้ว
เด็กเนี่ยมีทั้งน้ำตามีทั้งความเซ็ง
มีทั้งความซึมเศร้า เริ่มที่คนแรกเลยมะไม่ใช่ใครอื่นนี่อันนี้เห็นมีหลายคน เอาไงดี
คนแรกเนี่ยคุณน้องเมย่า

น้องเมย่าเนี่ยปกติปังไม่ไหวใช่ไหมคะ
แต่พอเข้าคลาสเรียนออนไลน์คุณ

ดูหน้าตาสิแสนซนคนสวยของพี่

คือต้องโดนบังคับเรียน อะดูสิน้ำตาจะไหล ค่ะ

นี่ตอนเรียนออนไลน์เป็นแบบนี้ตอนอยู่บ้านเป็นยังไง
นี่ดูคุณผู้ชมซ้ายมือนั่นล่าเริงสุด

ซ้ายมือยังถ่านเต็มก้อนอยู่เลยนะคุณผู้ชมนะ
น่ารักน่าเอ็นดูแหละคืออยู่บ้านนานมันไม่ได้มีคุณครูสอนก็ไม่รู้จะยังไง

อีกบ้านหนึ่งค่ะน้ำตาหล่นตรงขอบจอเหมือนกันคุณผู้ชม
น้องคีรินลูกชายคนโตของพ่อกายแม่ฮารุค่ะ
เรียนออนไลน์มาทั้งวันบีบหัวใจขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ดูสิคะน้ำตาไหล น้ำตาไหลเป็นเม็ดเลยนะคุณผู้ชม
คุณแม่ฮารุเนี่ยเขาโพสต์ภาพนี้เอาไว้เห็น
แล้วก็สงสารแล้วก็เอ็นดูลูกอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวจะให้ดูภาพเปรียบเทียบตอนเรียนออนไลน์น้ำตาไหลนอง
กับตอนทำกิจกรรมแอดเวนเจอร์ของน้อง
แม่เอเนอร์จี้มันต่างกันสุดเลยค่ะ
ดูซ้ายมือนี่คือน้ำตาไหลนะ

ไม่ใช่คุณพ่อนะอ๋อเป็นพี่ที่ขับ
คือสงสารเด็กเหมือนกันนะคุณผู้ชม

คือจริงๆเวลาเรียนมีเพื่อนเขาจะเรียนได้ดีกว่า
ไปอีกคนหนึ่งก่อนจะคุยกันปิดท้ายครับ
เป็นอายุน้อยร้อยมีมขวัญใจพี่ๆใคร

ใช่ปาลินศิษย์แม่เป้ยปานวาด
คนนี้น้ำตาไม่ได้มาคุณผู้ชม

น่าจะบอกได้อยู่นะคะว่าหนูปาลินไม่จอยเลย
หน้านิ้วคิ้วขมวดบูบี้ขนาดนี้เลย

ต้องเอาไปเปรียบเทียบชัดๆว่าเวลาเรียนออนไลน์

เอาขึ้นมาให้เราดูนิดนึงนี่

เขายังมีเพื่อนเล่นไงเขาก็จะสนุกกับการเรียน

ก็เป็นกำลังใจกับผู้ปกครองทุกบ้านด้วยนะคะ